พูดถึงเรื่องของยานยนต์พลังงานไฟฟ้าเนี่ย

แล้วก็ล่าสุดมีเรื่องของรถโดยสารสาธารณะที่ใช้พลังงานไฟฟ้าเหมือนกัน
หนึ่งในประเทศที่ประสบความสำเร็จในเรื่องการใช้ยานยนต์พลังไฟฟ้า

เยอรมนีเนี่ยนอกจากจะประสบความสำเร็จในเรื่องนี้แล้ว
ต้องยอมรับด้วยว่าเขาเป็นประเทศต้นแบบเลย
ที่จะใช้พลังงานทดแทนในการผลิตไฟฟ้านะคะ
วันนี้พาคุณผู้ชมไปดูที่เยอรมนีกันเลยดีกว่าว่า
การใช้รถของเขาที่เป็นรถพลังงานไฟฟ้ายานยนต์พลังงานไฟฟ้า
เป็นอย่างไรแบบไหนบ้างติดตามพร้อมกันเลยค่ะ นี่คือรถเมล์โดยสารสาธารณะพลังงานไฟฟ้าที่กำลังวิ่ง
ริการผู้โดยสารในใจกลางเมืองมิวนิกของเยอรมนี โดยรถคันนี้เป็นหนึ่งใน แปด คันที่ทางสำนักงานขนส่งมวลชนเมืองมิวนิกหรือ เอ็ม วี จี ได้นำออกมาให้
บริการประชาชนเมื่อช่วงปีที่ผ่านมา และ เอ็ม วี จี ยังมีแผนที่จะนำมาให้บริการประชาชนอีก สี่สิบ คันภายในปีหน้า รถเมล์โดยสารคันนี้สามารถวิ่งได้ไกลถึง สองร้อยแปดสิบ กิโลเมตร

และถือเป็นตัวอย่างของความสำเร็จในด้านเทคโนโลยี
เพื่อสิ่งแวดล้อมของระบบขนส่งมวลชนเยอรมนี
ที่ช่วยลดปริมาณการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์
จากท่อไอเสียได้คันละ สองร้อย ตันต่อปี
ซึ่งรัฐบาลเยอรมนีเองก็กำลังพยายาม
ที่จะนำรถโดยสารพลังงานไฟฟ้าออกมาใช้อย่างเต็มรูปแบบทั่วประเทศ

การใช้พลังงานหมุนเวียนในภาพรวมของประเทศ
เป็นร้อยละหกสิบภายในปี สองพันห้าร้อยเก้าสิบสาม ด้วย
ขณะที่ความกังวลที่ว่าเชื้อเพลิงฟอสซิลกำลังจะหมดลง
ได้ทำให้ค่ายรถยนต์ต่างเกิดความตื่นตัว
และหันมาพัฒนายานยนต์ไฟฟ้ากันยกใหญ่
ซึ่งตลอด ห้า ปีที่ผ่านมาจะเห็นได้ว่ายานยนต์ไฟฟ้า
เริ่มเข้ามามีบทบาทในแวดวงยานยนต์มากขึ้น
โดยเมื่อปีที่แล้วทั่วโลกมีปริมาณรถยนต์ไฟฟ้าบนท้องถนนรวมแล้วกว่า หนึ่ง ล้านคัน
และมีการคาดการณ์ว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปริมาณรถยนต์ไฟฟ้าจะมีจำนวนเพิ่มขึ้นร้อยละ
ยานยนต์ไฟฟ้าเป็นเทรนด์ที่กำลังเกิดขึ้นทั่วโลกเลยนะคะ
และในไทยก็กำลังตื่นตัวกับเรื่องนี้มากๆ
ที่ได้รับความนิยมอย่างก้าวกระโดดในปีที่ผ่านมาค่ะ
เทรนด์ยานยนต์ไฟฟ้าที่กำลังมาแรง
ทำให้บริษัทด้านพลังงานรายใหญ่ของไทยอย่างปตท.
เกิดความสนใจในการนำโมเดลด้านพลังงานทดแทน
และยานยนต์ไฟฟ้าจากเยอรมนีมาศึกษา
เพื่อต่อยอดธุรกิจหลักของบริษัท
โดยกำลังสนใจการเป็นตัวแทนจำหน่ายรถยนต์ไฟฟ้า
และการลงทุนทำธุรกิจแบตเตอรี่ที่ใช้ในรถยนต์ไฟฟ้าด้วย

ยังไม่เป็นที่แพร่หลายในประเทศไทย
แต่หน่วยงานภาครัฐก็ได้มีนโยบายสนับสนุนเงินบางส่วนให้กับหน่วยงานราชการและเอกชน
ในการลงทุนส่งเสริมสถานีอัดประจุไฟฟ้าให้กับผู้ใช้ยานยนต์ไฟฟ้า
โดยตั้งเป้าอย่างน้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ หัวจ่ายในงบประมาณ สี่สิบเจ็ดล้านห้าแสนบาท
นอกจากนี้ยังมีการปรับลดภาษีสัมภาษามิตร
ตามอัตราการลดปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และลดการใช้พลังงาน
เพื่อส่งเสริมยานยนต์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
การสุริยะฉันทนานนท์รายงาน